พาคุณผู้ชมไปดูอีกวาน่าช่วงนี้นี่อีกวาน่าระบาดหลายพื้น
อาทิตย์ที่แล้วเป็นประเด็นต้องไปไล่จับกันที่ลบบุรี
คราวนี้อยู่ที่เชียงราย อีกัวน่าบุกไปที่โรงเรียนค่ะไม่เป็นอันเรียนทำกันว้าวุ่นเลย ครับ
เกิดมาก็ไม่เคยจับอีกวาน่า

ก็ต้องมาจับสงสารนี่สงสารใครคะ
สงสารครู สงสารครูด้วยสงสารอีกวาน่าด้วย
ไอ้เจ้าอีกวาน่าก็ไม่รู้จะทำตัวยังไง
แต่ว่ามันก็ต้องจับล่ะเพราะก็ถือว่ามันเป็นสัตว์แปลกปลอมที่บุกเข้ามาในโรงเรียน
แล้วขึ้นชื่อว่าโรงเรียนก็มีทั้งเด็กเล็กเด็กโตถูกไหมคะ
ซึ่งมันก็ไม่ควรที่จะมาอยู่หน้าที่แห่งนี้
คุณครูค่ะคุณครูของโรงเรียนจุฬาพรราชวิทยาลัย
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเป็นอาสาใจกล้านะคะ
ไปช่วยจับอีกัวน่าใช้อะไรอะถัง
ตะก้าใส่ผลไม้ ไอ้รังใส่ผลไม้

ครูเองก็ใจตุ้มต่อมเหมือนกัน
แต่ก็ต้องจับให้ได้
ดูวิธีการไม่ง่ายเลยนะคะ

อ้าววิ่งแล้วดูมันวิ่ง เอ้ยวิ่งเร็วมาก
บ้านเรียกไงรู้ไหมว่าวิ่งตีนลอยจริง

คือลอยมองไม่เห็นพื้นไม่เห็นเท้าติดพื้น
ค่ะ ครับ แต่มันไปแล้วค่ะ คุณครูก็วิ่งตามนะคะ
ใครที่เห็นแถวนั้นเนี่ยก็กรี๊ดกราดกันใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นคุณครูผู้หญิงหรือเด็กค่ะ

ก็คือ เป็นห้องทำงานของคุณครูใช่แล้วคุณครู มันจะวิ่งเข้าห้องพักครู
ต้องรีบวิ่งไปปิดประตูแล้วก็ส่งเสียงกรี๊ดกราดกันใหญ่เลย

เห็นไหมว่ามันวุ่นวายทำกันว้าวุ่นจริง
ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ
เนี่ยค่ะไล่ล่ากันอยู่อย่างนี้
เปลี่ยนอิริยาบทไปตรงสนามเปตอง

เกือบได้แล้ว มันไปต่อ แต่ว่า มันอะไรอะ

มันจับเหมือนตัวเงินตัวทองไหมหรือจับเหมือนงูไหม?
ถ้าให้เดานะถ้า จะจับให้ได้แล้วมีไม้มีอะไรอย่างเงี้ยต้องทำเป็น บ่วงหรือเปล่า อ่า ต้องใช้บ่วงใช เออ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันก็เป็นวิธีการที่มันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้
พอจับเสร็จแล้วก็แจ้งทางผู้ใหญ่บ้านนะคะประกาศค่ะ
ประกาศหาเจ้าของอีกวาน่าตัวนี้
เพราะตอนนี้อีกวาน่าตัวนี้ทำว้าวุ่นทั้งโรงเรียนเลย

ติดต่อรับในทีหลัง จะบอกว่าจ
ริงตอนนี้เขาเปิดให้ลงทะเบียน

ว่าเขาบอกว่าเนี่ยค่ะมันมีการระบาดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ของอีกวาน่าต่างถิ่นในพื้นที่ธรรมชาติ

จะกระทบต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่
เขาเดาไงว่ามีการเอาอีกวาน่าไปปล่อย
เหมือนกับว่าคนที่เอามาเลี้ยงแล้วเลี้ยงไม่ไหว
แล้วก็ไปปล่อยมันก็ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ

จนทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
สั่งห้ามนำเข้าอีกวาน่าเลยนะคะ

ไม่งั้นเดี๋ยวระบบนิเวศพังอะ ค่ะ เนาะ อืม อืมอะ
ถ้าเกิดว่าใครมีครอบครองไปขึ้นทะเบียน
ครอบครองนะทางออนไลน์สามารถลงทะเบียนได้นะคะ
จะได้รู้ว่าอีกวาน่าของเราเลี้ยงไว้
กี่ตัวเผื่อมันหลุดออกไปจะได้ดู